ข่าวนี้ค่ะหนุ่มชาวลาว
ข้ามแดนจากลาวมาฝั่งไทย

ขี่รถจักรยานยนต์ป้ายทะเบียนลาวข้ามมาเลย
ตำรวจเห็นก็บอกอ้าวนี่ข้ามแดนผิดกฎหมาย

แต่ตำรวจก็ให้กินข้งกินข้าวอะไรก่อน

แต่ตำรวจต้องสอบสวนนะข้ามมาทำไม
ก็นี่ไงเขาบอกว่าเขาจะมาตามหาคุณตายอรไทย
คุณตำรวจถึงขั้นแบบหือเหรอ
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือเท้าภูลมแก้วภูลมา
อายุสี่สิบปีเขาอยู่ที่แขวงสวรรณเขต
อยู่ที่เมืองไกรสอนที่สปลาวนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามพรมแดนมาเลย
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ทะเบียนสวรรณเขตด้วยนะ
เข้ามาตามทางหลวงสองหนึ่งสองเนี่ย

แล้วพอตำรวจเจอแสดงตัวตรวจค้นนะคะ
ทีนี้พอดูปุ๊บนายเท้าภูลมเนี่ย
เขาไม่มีเอกสารอะไรคือเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย

ก็โดนจับกลุ่มตัวแล้วนี่มานั่งอยู่ในรถกับตำรวจแล้วนะคะ

ใช่ตอนอยู่ในรถนะตำรวจก็ชวนสอบปากคำคุยด้วย

มาตามหาคุณตายอรไทย
คือคุยกันผ่านทางเฟซบุ๊กมาประมาณเดือนนึงแล้ว

ใช่แล้วก็เลยนัดมาเจอกันที่อำเภอธาตุพนม
ที่จังหวัดนครพนมก็เลยขี่รถมา
ทีนี้เขาบอกว่าคุณตายเป็นผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจเลย

ถูกต้องเอาเขามักสาวตายแท้ๆเนอะลองฟังหน่อยค่ะ มักสาวตายอรไทยเด้มักหลาย
ตอนไหน คุยกันเรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้เพิ่นมีแต่ให้มาบ่ได้คุย อ๋อตายอะไรให้ให้มาหา เฮามีสินสอดหยังแน่สิไปขอเขา
บ่มีมีแต่ความฮักเนาะ โอ้โหมีแต่ความฮักบ่มีสินสอดนะ
นะฮะตำรวจก็ชวนคุยไปเรื่อย

คุณผู้ชมแต่ตำรวจนอกจากสอบปากคำแล้ว

ก็คือเอารูปของคุณตายมาสร้างเฟซบุ๊ก

ผู้ชายคนนี้ก็เลยเข้าใจผิดว่าคุยกับสาวตายอรไทยตัวจริง
แล้วก็มีการชวนกันให้เดินทางข้ามพรมแดนเข้ามาที่ไทยอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็ทางตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาแหละ
เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย

แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พอเขาสอบปากคำแล้วเขารู้แล้ว
ว่าผู้ชายคนนี้ลักลอบแอบเข้าประเทศมา
ก็แน่นอนก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ส่งกลับประเทศต่อไปด้วย
นะคะ นะครับก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะ
อุตส่าห์ข้ามพรมแดนมาหาคุณตายมาหาความรักนะฮะ